เขาได้รับแจ้งมาจากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคนเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะ
เป็นรอปภของศูนย์วิจัยคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
รีบโทรมาแจ้งบอกว่ามีรถยนต์นั่งส่วนบุคคลสีดำ

สองคันนี้ค่ะขับไล่วนไปวนมาอยู่ภายในศูนย์วิจัย
ด้านหลังรถเนี่ยนะคะมีรอยถูกชนท้ายด้านซ้ายจนกันชนพันยุบลงไปเลย ครับ
สอบถามคนขับรถคันสีขาวเป็นผู้หญิงอายุสามสิบปี
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าอ๋อรถคันดำคันที่ขับไล่ชนเธอเนี่ย
เป็นสามีเธอเอง ยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสด้วยกันเออแต่เป็นสามีเอง
ทะเลาะกันค่ะมีปากเสียงกัน แล้วสามีทำท่าเหมือนจะทำร้ายเธอ ครับ
อาจจะมีเงื้อมือเงื้อไม้หรือว่ากระชากเสื้ออะไรอย่างนี้
เห็นท่าไม่ดีเธอก็เลยขับรถหนีเธอก็ออกมาขึ้นรถแล้วก็ขับรถหนี
ฝ่ายชายขึ้นรถเหมือนกันขับรถไล่ค่ะสุดท้ายเธอก็ต้องหักรถลงไปข้างทาง
เขาก็งงอยู่ก็เห็นรถสองคันนี้

ก็ลงมาไล่ทำร้ายผู้หญิง

ซึ่งร้อยตำรวจโทพีรวัตรชัยสมศรี
รองสารวัตรสอบสวนสพเมืองเชียงใหม่
เรียกคู่กรณีก็คือตัวสามีนี่แหละ

แล้วก็เรียกประกันรถของฝ่ายชายให้มาชดใช้ค่าเสียหาย

ส่วนฝ่ายหญิงไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่า แล้วแล้วยังไงอะคือ ขับรถไล่ชนกันเลยเหรอแล้วแล้วเขา โอ้ เออ แม่